จะมาถึงเรื่องของการเตือนภัยหน่อย
เด็กเนี่ยบางทีชอบเอาอะไรไปยัดใส่ในรูในรูหูบ้างในจมูกบ้าง
คราวนี้เกิดขึ้นกับเด็กเจ็ดขวบค่ะ
ไปเอาห่วงเหล็กที่มันเล็กยัดใส่เข้าไปในจมูก
พอยิ่งใส่เข้าไปแล้วมันเอาออกไม่ได้สิ
พยายามจะเอาทั้งมือเอาทั้งไม้เขีย
ยิ่งเคลียร์มันก็ยิ่งลึกเข้าไปร้อนถึงทางด้านผู้เชี่ยวชาญ
กู้ภัยก็ต้องเอาส่งหมอค่ะให้มาเอาออกให้หน่อย
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมก็ได้รับแจ้งจากคุณครูนะคะเนี่ย
เห็นไหมในจมูกน้องเมื่อกี้นี้มันมีเหมือนกับมีอะไรอยู่ข้างใน
เพราะว่ากู้ภัยเขาก็ได้รับแจ้งจากคุณครู
ว่ามีนักเรียนโรงเรียนวัดใหญ่อินทาราม
ที่ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บไปเล่นไอ้ห่วงเหล็กเล็ก
กเนี่ยแล้วห่วงเหล็กมันก็หลุดเข้าจมูกเลือดไหลค่ะ
ก็พอเจ้าหน้าที่เขารีบไปตรวจสอบก็เจอกับน้อง
เราเรียกน้องน้อยละกันนามสมมุติอายุเจ็ดขวบ
น้องก็ร้องห่มร้องไห้มันเจ็บป่ะ
กู้ภัยก็เลยรีบประถมพยาบาลนะคะ
แล้วก็พาน้องส่งโรงพยาบาล
เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจแล้วก็เอาห่วงเหล็กออก

เด็กเขานั่งเล่นกันอยู่เป็นกลุ่มอยู่กันห้าหกคน
แล้วน้องน้อยเนี่ยเด็กชายน้อยเนี่ยนะเอาห่วงเหล็กมาเล่น
คุณครูยังไม่รู้เลยว่าเด็กเอาห่วงเหล็กมาจากไหน

สุดท้ายมันหลุดนะคะแล้วมันก็เข้าไปในจมูก
ทีนี้เด็กก็พยายามที่จะเอาออกเองแล้วมันไม่ยอมออก
คือพอมันปล่อยเวลาไปเอาไม้เคลียร์ก็ไม่ออก
มันยิ่งลึกเข้าไปใหญ่เลยนะบางทีเขียนเนี่ยนะถ้าเราเขียนเองนะครับ
เอานิ้วก้อยเล็กอย่างแงะเข้าไปมันก็ดันลึกไป
คุณครูก็พยายามพยายามช่วยนะแต่ไม่สำเร็จ
ก็เลยต้องโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะคะ
ส่วนเพื่อนของน้องน้อยก็บอกนะ
ว่าน้อยเนี่ยตอนแรกพอห่วงมันเข้าไปแล้วเอาไม้มาเขียมันก็ไม่ออก
แล้วทีนี้พอเขียไปเลือดกำดาวก็ไหล
แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าต้องไปหาหมอแล้วแหละ
ว่าน้อยเนี่ยเอาเจ้าห่วงเหล็กเจ้าปัญหาเนี่ยมาจากที่ไหน
แต่คุณครูก็ต้องประกาศเตือนหน้าเสาทง
แล้วก็ย้ำเลยว่าเด็กต้องระวังนะ
บางทีการเล่นกันเอาอะไรก็ไม่รู้ยัดไปในจมูก
บางทีมันเอาออกไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันอาจจะเกิดอันตราย
นี่โชคดีที่คุณหมอสามารถช่วยได้

เด็กเนี่ยดินสอใช่ไหมแล้วมียางลบตรงปลาย แงะยางลบ แงะยางลบเหรอ

ไม่รู้ยัดทำไมแต่ว่าไวเท่าน้องเขาเลยนะฮะ
แล้วก็สั่งน้ำมูกไม่เป็น

หมอต้องง้างแล้วเอาครีมคีบ

แล้วก็คุณพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยระวังนะ

ไม่รู้คิดยังไงว่าทำไมต้องเอาไปยัดนะฮะ